ครอบครัวของหนูมีด้วยกันสี่คนค่ะ
พ่อของหนูทำอาชีพขับรถจากสุพรรณไปกรุงเทพค่ะ
สายตามันก็ไม่ค่อยดีแล้วไงต้องใส่แว่นขับรถแล้ว

พอพ่อขับรถนานๆพ่อก็บอกว่าปวดหลังค่ะ

กลัวพ่อไม่ได้นอน
พ่อนอนไม่พอแล้วพ่อก็เดี๋ยวป่วย

หนูอยากได้เงินสักหมื่นหนึ่งค่ะเอาไปรักษายายค่ะ
ไม่ต้องให้ยายเจาะคอและให้ยายกินข้าว
แล้วก็จะเก็บไว้ซื้อยาบำรุงให้ยายด้วยค่ะ

ผู้เข้าแข่งขันจะต้องร้องเพลงให้ถูกต้องทุกคำในแต่ละเพลง
เพื่อจะพิชิตเงินรางวัลตามลำดับขั้นสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาท
โดยผู้เข้าแข่งขันมีสิทธิ์ใช้ตัวช่วยสามในหกแผ่นป้ายตลอดการแข่งขัน
ตัวช่วยหลังแผ่นป้ายได้แก่
โทรหาคนรู้จักได้ฟังเนื้อเพลงต้นฉบับร้องผิดได้หนึ่งคำ
เปลี่ยนเพลงเพลงเก่งของคุณและข้ามเพลงนี้ไปเลย ได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน กราบสวัสดี
รักแฟนเพลงนะครับของไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสองทุกท่านเลยนะครับแน่นอนที่สุดครับหกโมงตรงทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์เป็นเวลาของเราครับเพราะเราคือร้องได้ให้ล้านลูกทุ่ง สู้ ชีวิตสู้ ชีวิต
เสียงเพลงแบบนี้แน่นอนครับร้องได้ให้ล้านมาแล้วครับล้อมวงกันมาดูเลยนะครับ
ตอนนี้ก็เป็นตอนพิเศษของเรานะครับให้ชื่อว่านักสู้รุ่นจิ๋ว
ถึงจะเป็นนักสู้รุ่นจิ๋วค่ะแต่ว่ารางวัลเราไม่ได้จิ๋วตามเลยค่ะ
เมื่อใดก็ตามที่ร้องครบสิบหยิบไปเลยค่ะหนึ่งล้านบาท หนึ่งล้านครับ
จบจากรายการของเราไปก็มีหลายท่านนะครับ
ส่งข่าวส่งคราวมาโอ้โหมีชีวิตที่ดีขึ้นนะครับ
เราก็ยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับที่เรามีโอกาสได้เป็นส่วนหนึ่ง
ที่ได้ช่วยเหลือสังคมช่วยเหลือผู้ด้อยโอกาสนะครับ
แล้วก็เราก็เพิ่งได้รับรางวัลนะคะสามปีซ้อนนะคะ
ที่ได้ช่วยเหลือผู้ที่ตกอยู่ในสภาวะลำบากนะคะ
เป็นเกียรติอย่างสูงยินดีอย่างยิ่งค่ะ
ก้าวกันต่อไปทำกันต่อไปค่ะไม่หยุดไม่หย่อนเลยค่ะคุณผู้ชมที่รัก
เพื่อพี่น้องชาวรากย่าทุกท่านค่ะ
แล้วคนต่อไปที่จะมานี่นะคะบอกได้เลยค่ะว่า
เป็นเด็กผู้หญิงตัวเล็กคนหนึ่งที่รักรักในความเป็นคุณยายเหลือเกินค่ะ
เพราะว่าคุณยายของเธอบอกตรงเลยว่าตั้งแต่เธอลืมตามาดูโลก
เธอก็เห็นความไม่ปกติของคุณยายแล้ว
ส่วนเรื่องราวของครอบครัวนี้จะเป็นยังไงไปชมภาพชีวิตกันก่อนค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงพรทิพย์ นามสกุลบุญเพ็ง
ชื่อเล่นวันเพ็ญอายุสิบเอ็ดปี
เรียนอยู่ชั้นป ห้า โรงเรียนสุพรรณภูมิ จังหวัดสุพรรณบุรี
ค่ะ ครอบครัวของหนูมีด้วยกันสี่คนค่ะ คนที่หนึ่งพ่อค่ะ พ่อชื่อเบี้ยว อายุห้าสิบเก้าปีค่ะ
พ่อของหนูทำอาชีพขับรถค่ะจากสุพรรณไปกรุงเทพค่ะ
ก็เหนื่อยนะเหนื่อยก็ต้องทน
เพราะว่าเราอาชีพเรามาอย่างนี้

บางทีออกตีสามกลับบ้านสามทุ่ม

สงสารแบบกลัวพ่อไม่ได้นอน

แม่หนูอายุห้าสิบสองปีค่ะ
แม่ทำอาชีพรับจ้างเย็บผ้าค่ะ

ก็ต้องพันแผลแล้วก็ล้างแผลให้แม่
วันเพ็ญชื่อจริงชื่อพรทิพย์

เกิดมาน่ะเป็นวันลอยกระทงพอดีเลย

พรทิพย์พ่อเขาก็ตั้งให้ค่ะ
เขาบอกว่าจะได้สำเร็จทุกอย่าง
วันเพ็ญเขาก็เป็นคนละเอียดอ่อนค่ะ
ขี้สงสารยังเห็นยายเห็นแม่เห็นพ่ออะไรอย่างนี้
เจ็บไข้หรือเจ็บมือเจ็บเท้าอย่างนี้

ก็จะคอยบีบทายามองให้ตอนกลางคืนนะคะ
คนที่สามก็คือยายชื่อหล่ออายุแปดสิบห้าค่ะ

จำอะไรไม่ค่อยได้หลงลืมค่ะ
ผิวหนังเขาจะแบบอ่อนแล้วค่ะ
พอจำนี้หน่อยก็เป็นแผลก็ลอก
เป็นห่วงเรื่องยายไม่กินข้าวค่ะ
ยายเคยไม่กินข้าวนานสุดสามวันค่ะ
หมอบอกว่าถ้าไม่กินข้าวต้องมาเจาะคอค่ะ

ก็จะแบบเหมือนมันตันขึ้นมาอย่างนี้

ยายก็แก่แล้วถึงเวลาก็ต้องไป

เพราะว่ายายเขาระบบประสาทไม่ค่อยดี

ถ้าด่าเสร็จแล้วก็จะไม่ค่อยกินข้าว

เพราะว่าเขารู้ว่ายายเป็นระบบแบบนี้
สมัยก่อนยายมีลูกเจ็ดคน

ยายกินยามาประมาณสามสิบปีแล้วค่ะ
ยาตัวที่เขากินมันมีสารสเตรอย
ทุกวันนี้ก็ไปทำลายประสาท
ทำลายส่วนต่างของร่างกาย
ซึ่งหมอก็รักษาไม่ได้

วันเพ็ญก็จะเจอยายสภาพแบบนี้แล้ว
นอนกับยายอยู่กับยายมาตลอด
มาตอนนี้เขาก็บางเวลาก็จำได้

วันเพ็ญเนี่ยนิสัยก็ดีนะครับ
เลิกจากโรงเรียนมาก็ล้างถ้วยล้างจาน
ถูบ้านถูอะไรเนี่ยช่วยพ่อแม่
ทำทุกอย่างที่จะทำได้ก็น่ารักนะครับ
เพราะว่ามีลูกคนเดียวก็น่ารักอยู่แล้ว
อยากจะบอกว่าให้เขาตั้งใจเรียน
เทอมนี้เขาตั้งใจเรียนมากเลย
เพราะว่าพ่อแม่ตั้งใจให้เรียนให้เก่ง
ภูมิใจที่ว่ามีลูกเรียนเก่ง
แล้วก็ให้เป็นคนดีของพ่อแม่แค่นั้นแหละครับ

เอาไปรักษายายค่ะ

แล้วก็จะเก็บไว้ซื้อยาบำรุงให้ยายด้วยค่ะ
หนูเพิ่งฝึกร้องเพลงได้ประมาณหกเดือนค่ะ

ผู้มีความฝันอยากจะซื้อยาบำรุงให้ยาย

สวัสดีค่ะคนเก่งมาเลย
ตรงกลางนี้นะครับขอต้อนรับสู่รายการร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิตนะครับ
น้องวันเพ็ญ แนะนำตัวให้กับคุณผู้ชมได้รู้จักกันสักนิดนึงค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงพรทิพย์บุญเพ็ง
ชื่อเล่นวันเพ็ญอายุสิบเอ็ดปีค่ะ
วันนี้มากับใครบ้างคะ มากับพ่อกับแม่ค่ะ อ่า
อยู่ด้านล่างแล้วนะคะ นะครับก็ขอต้อนรับคุณพ่อเบี้ยวนะครับแล้วก็คุณแม่แขกนะครับ
สวัสดีครับ
เรื่องที่น่าแปลกใจเลยก็คือว่า
เห็นบอกว่าวันเพ็ญเนี่ยเพิ่งฝึกร้องเพลงมาได้หกเดือน
ฝึกมาเพื่ออะไรคะ ฝึกมาเพื่อจะมาหาเงินไปซื้อยาบำรุงให้ยายค่ะ

แล้วพอดูรายการแล้วได้แรงบันดาลใจอะไรอะคะลูก
ได้เห็นพวกเขาได้เงินกลับไป
แล้วก็ไปทำที่เขาอยากได้
หลังจากที่ดูรายการและเห็นเพื่อน

สามารถเอาเงินไปช่วยเหลือครอบครัวได้นี่นะ
แล้วณตอนนั้นมันจุดประกายแล้วว่า
เอาล่ะได้เวลาแล้วที่เราต้องไปฝึกร้องเพลงแบบนี้เลยเหรอ

ก็ไปตามตื้อคุณครูค่ะ

เดี๋ยวนะทำไมต้องไปตามตื้อด้วยล่ะ
เพราะว่าตอนแรกคุณครูเขามองเราแล้วค่ะว่า

พอไปปรึกษาคุณครูไปพูดกับคุณครูว่าไงบ้าง
ไปพูดคุณครูให้ซ้อมเพลงให้หนูหน่อย

คุณครูได้แต่แบบมองเราไหม

นั่นก็หมายความว่าวันเพ็ญรักคุณยายมากเลยสิ
ถึงได้ตั้งใจที่จะฝึกแล้วก็ทุ่มเท

รักมากเลยค่ะ
ทั้งที่คุณยายด้วยอาการไม่สบายที่คุณยายเป็น
บางทีก็ด่าติดกันสามวันเลย

วันเพ็ญโตมาก็เห็นคุณยายเป็นแบบนั้นเลยเหรอค

เวลาเห็นคุณยายไม่สบายแล้วน้องรู้สึกยังไง

อยากค่ะ
แล้วเรื่องการกินการอะไรอย่างนี้ปกติไหม?

ทิ้งเลยเคยไม่กินมากสุดกี่วัน

แล้วโอ้โห คนไม่กินข้าวสามวันนี่คือทรมานนะ

คุณยายป่วยมาทั้งหมดกี่ปีแล้วคะ
ตั้งแต่หนูเป็นสาวแกก็กินยามาเรื่อย

พอมาตอนหลังเนี่ยช่วงที่พ่อเสียสามปีเนี่ยเป็นหนัก

เขาเป็นมาประมาณก็สิบกว่าปีสิบหกสิบเจ็ดปีนะคะ
เวลาอาการหนักสุดเนี่ยเป็นยังไงคะ
ก็คือใครฝ่างไม่ได้เลยปลานู่นปลานี่อะไรอย่างนี้ตลอดเวลา

พอจะทราบไหมครับตอนตอนนั้นแกทานยาอะไรฮะ
มันเป็นยาแก้ปวดนะยาขยันเขาเรียกสมัยก่อนไปขุดดินไปอะไรอย่างเงี้ย
ก็ต้องกินยาแก้ปวดช่วย

แล้วทีนี้มีอาการแบบนี้ได้พาไปหาคุณหมอบ้างไหมคะ?

มันเป็นยาที่ ติดแล้วแล้วก็เลิกไม่ได้แล้วก็รักษามากกว่านี้ก็ไม่ได้แล้วได้แค่นี้
ทุกวันนี้ยังต้องทานยาตัวนี้อยู่ไหมฮะ

ค่ะเพราะเลิกถึงเป็นอย่างนี้
และณตอนนี้นอกจากมีอาการทางระบบประสาทที่เราที่เราทราบกันแล้วมีอาการอื่นควบรวมด้วยไหมคะคุณแม่
ตอนนี้ก็แก่แล้วก็เลยพวกเนื้อเนี่ยพอเราไปจับปั๊บเนี่ยมือก็จะเป็นรอยมือเลยเหมือนเนื้อมันจะหลุดตามมือเราออกมา
เห็นบอกว่านอกจากไม่ทานข้าวแล้วน้ำก็ยังไม่ดื่มอีกแล้ว
ไม่ค่ะถ้าเขาด่าสามวันแล้วเนี่ยอีกสามวันเขาจะนอนอย่างเดียวเลย
ไม่ต้องไปปลุกไม่ต้องไปอะไรเขางัดเขาก็เขาก็ไม่ลุกพอมีกำลังก็ลุกขึ้นมาใหม่

คุยคนเดียว ก็ด่าอยู่คนเดียวนั่นแหละไม่รู้ด่าใคร
บางทีตีหนึ่งตีสองตีสามตีสี่ก็ด่าตะโกนสามสี่บ้านได้ยินกันหมด โอ้ คุณแม่ซึ่งอาการแบบนี้เด็กปกติน่าจะกลัวนะแล้วทำไมวัน โห นะ
เพนเขาไม่กลัวล่ะ เพราะอยู่กันมาตลอด
อยู่กันมาตั้งแต่แบบเบาะออกมาก็เจอกัน

สิ่งที่วันเพ็ญกลัวที่สุดคืออะไรคะ?
กลัวที่สุดคือการที่ยายต้องไปเจาะคอค่ะ

กินข้าวก็คือต้องเจาะแล้วให้อาหารเหลวอย่างนี้เหรอคะ

ก็ถ้าหลายวันจัดก็จะมีผลต่อร่างกาย

ถ้าสมมุติว่าการที่เราสนทนากันคุยกันวันนี้
จะสามารถส่งข้อความไปถึงคุณยายได้

อยากจะบอกว่าคุณยายคะคุณยายกินข้าวเถอะนะคะ
เพราะว่าถ้าคุณยายไม่กินนะคุณยายจะต้องโดนเจาะคอ
แล้วถ้าเจาะคอแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง

รักมากเลยค่ะ

เป้าหมายคือมาทำเพื่อคุณยาย ครับ

อยากให้คุณยายได้มีเงินไป

แต่ก่อนที่จะเริ่มนะครับแน่นอนตามกติกาของเรา
เดี๋ยวถามกันก่อนนะครับวันเพ็ญ
ว่ามารายการของเรานะครับ
ร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิตน้องวันเพ็ญต้องการเงินทุน

นั่นน่ะสิหนึ่งหมื่น
บาทไม่เคยมีนักสู้ชีวิตคนไหนขอ
เงินทุนจากรายการของเราเท่านี้มาก่อน

เนี่ยไม่ต้องร้องเพลงเลยยังได้นะเปิดตัวช่วยอย่างเดียวเลยนะสามแผ่น
น้องทำไมน้องขอหมื่นเดียวล่ะ
ก็รู้อะค่ะว่าเราก็ซ้อมเพลงมาน้อยถ้าได้กว่านั้นเยอะกว่านั้นก็เอาค่ะ

ตั้งไว้แค่หมื่นนึงก็ได้ไม่เป็นไร
ถ้าอย่างนั้นมาเริ่มกันเลยนะครับเพลงแรกแล้วก็คือเป็นเพลงเป้าหมายเลยนะครับ
เพลงนี้มูลค่าหนึ่งหมื่นบาทค่ะ
อินโทรเพลงที่หนึ่ง มาเลยครับ
และนี่คืออินโทรเพลงเป้าหมายค่ะ เพลงแรกค่ะครับเพลงแรก
เป็นเพลงที่อยู่ในลิสต์ที่เราซ้อมมาไหมครับ

อยู่ด้วยอ่า มั่นใจแค่ไหน
ในเพลงนี้ร้อยเปอร์เซ็นต์ไหมต้องร้อยเปอร์เซ็นต์นะ

ถ้าน้องมั่นใจน้องร้องเลยค่ะแต่ห้ามผิด
แต่ถ้าน้องรู้สึกว่ามันตื่นเต้นจังเลย
หกเดือนที่เราไปเรียนกับคุณครูมามันก็มาก็จริง
แต่ว่ามันไม่สามารถข่มความตื่นเต้นได้
ให้น้องใช้ตัวช่วยแต่ถ้าเกิดน้องมั่นใจ
ตัวช่วยไว้ใครจะรู้คะ
คนที่ตั้งเป้าไว้แค่หมื่นเดียวอาจจะแตะถึงหลักแสนก็ได้

เพลงนี้นะครับเป็นเพลงแรกไม่ต้องถามกันนะครับ
ว่าจะสู้หรือหยุดแต่ถามอันนี้ได้นะครับ
ตัวช่วยครับมีทั้งหมดหกแผ่นป้าย
เลือกใช้ได้สามแผ่นป้ายตลอดทั้งการแข่งขัน
ในเพลงแรกนี้น้องวันเพ็ญครับจะใช้หรือไม่ใช้ครับ

ใช้ครับแหมดีจังเลย
เป็นคนที่สุขุมรอบคอบมาก

นี่ใจคอ ใจคอจะไม่มา
ร้องเลิ้งอะไรเขาฟังกันหน่อยเลยเหรอ
ชื่อรายการร้องได้ให้ล้าน

เพราะว่าอยากดูซิว่าวิชาที่คุณครูสอน
คนที่ไม่สามารถร้องเพลงได้เลย
แม้แต่นิดเดียวก็เป็นยังไงได้บ้างนะแต่ว่า
ไม่ว่าตัวช่วยอะไรก็ขอให้น้องโชคดี
ตัดสินใจใช้ตัวช่วยนะครับในเพลงแรกนี้นะครับก็มีสิทธิ์ใช้ได้เลย

มาดูกันนะครับแผ่นที่สี่นะครับที่วันเพ็ญเลือกก็คือ
ได้ฟังเนื้อเพลงต้นฉบับครับ
พอใจไหมอันนี้หมายความว่า

ท่อนท่อนไหนก็ได้ที่เราอยากจะให้อ่านให้ฟัง
มันพอทำให้เรามั่นใจ

คนโน้นคนนั้นบอกฉันให้ลืมสักที
ก็แค่เธอที่ไม่รักดี
จำหาพระแสงอะไร
ที่เขาพูดก็ไม่ผิด
แต่ท้ายที่สุด ไม่รู้ทำไม
ถ้าการไม่ลืมคนหลายใจ
มันจะตายก็ตายแล้วกัน

ถ้างั้นร้องเลยนะครับ
ขอให้ประสบความสำเร็จนะครับ

คุณแม่ค่ะโวยพรหน่อยค่ะ

พ่อ สู้เลย
เพลงที่หนึ่งครับเพลงนี้มูลค่า

หมื่นบาท สมาธิพร้อมเพลงพร้อมร้องได้ให้ล้านเพลงที่หนึ่งเพลง มาครับ

จบแล้วนานแล้วแต่ฉันยังตั้งใจจำ
ไม่ว่าสิ่งที่เธอเคยทำจะทำฉันใจสลาย
ฉันรู้ฉันควรต้องลืม

วยที่ทิ้งฉันไป
แต่พอเอาเข้าจริงหัวใจ
มันก็มีเหตุผลของมัน
อย่างน้อยๆชีวิตช่วงหนึ่งมันก็เคยสวย
แม้สุดท้ายมันจะเฮงซวยก็ช่างมันก็ช่างมัน
อย่างน้อยๆก็มีช่วงหนึ่งที่รักแต่ฉัน
แม้สุดท้ายจะออกสันดานนอกใจกันก็ช่างเธอ
ไม่มีความจำเป็นใดๆที่ต้องลืม
ฉันจะจำเธอไว้เสมอ
คนที่พาขึ้นสวรรค์และพานรกไม่เจอ

คือโคตรเลวในดวงใจ
คนโน้นคนนั้น
บอกฉันให้ลืมสักที
ก็แค่เธอที่ไม่รักดี
จำหาพระแสงอะไร
ที่เขาพูดก็ไม่ผิด
แต่ท้ายที่สุดไม่รู้ทำไม
ถ้าการไม่ลืมคนหลายใจ
มันจะตายก็ตายแล้วกัน ร้องได้ให้ล้าน
ลูกทุ่งสู้ชีวิต